ส่วนซอสนี้จะเป็น secret ของเชฟเลย
ซึ่งจะไม่มีใครสามารถรู้ว่าซอสตัวนั้นผสมอะไรบ้าง

ซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของเขาอีกตัวหนึ่งเลย
เมนูขึ้นชื่อของที่ร้านสากุระคือเมนูอะไรครับ
ชาซิวอุด้งร้อน แล้วก็เทมปุระอุด้งร้อน
นับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ให้คุณมากกว่าที่คิด เที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้

On Tour นั่นเองค่ะ โดยสัปดาห์ที่แล้วที่เราเดินทางไปค้นหาเรื่องราวของขนมจีนนานาชาติ
ขนมจีนซาวน้ำสูตรโบราณเมนูเส้นคลายร้อนจากภาคกลางของไทย
ต่อด้วยโมฮิงกาขนมจีนน้ำยาปลาเมนูเส้นประจำชาติของประเทศเมียนมา
และบุญทางขนมจีนสายรุ้งจากประเทศเวียดนามที่เชื่อว่าทานแล้วจะอายุยืนยาวค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์แล้วจะให้อยู่กับที่นานๆก็คงจะไม่ได้ค่ะ
เพราะวันนี้นักเล่าเส้นของเราหิ้วกระเป๋าเพื่อจะออกเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
แต่กว่าจะไปถึงที่หมายก็คงต้องใช้เวลาเดินทางกันสักหน่อย
แต่ไม่ว่าจะเดินทางไปไกลแค่ไหนจะขึ้นเหนือหรือล่องใต้
ก็มั่นใจว่าเพื่อนเดินทางคู่ใจของคุณน็อตจะพาไป on tour ทั่วประเทศไทยได้อย่างปลอดภัย
เพราะมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วที่ความเร็วต่ำที่จะช่วยเตือนพร้อมกับล
ความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นระบบเสริมความปลอดภัยที่นำมาใส่ครั้งแรกในรถอีโคคาร์แถมยังสบายเพราะเติมน้ำมันถังเดียวยังเหลือ ประหยัดแบบนี้ยิ้มหน้าบานเลยเนาะไอ้น็อตเริ่มการเดินทางด้วยความสุขแบบนี้
รับรองว่าภารกิจการตามหาเรื่องราว และที่มาของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรา
ต้องม่วนขนาดแน่นอนเจ้า
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการให้พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติในประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยขับรถขึ้นเหนือมาถึงจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับ
เหตุผลที่เราต้องกลับเข้ามาที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยตอนนี้อากาศกำลังดีมากมากนะครับ
แถมคนที่นี่ก็เป็นคนที่น่ารักมากจริงนะครับผม
แต่แน่นอนครับที่เชียงใหม่แห่งนี้เนี่ยจะมีเมนูเส้นนานาชาติอะไรให้เราค้นหาเนี่ยต้องติดตามครับ
แต่ก่อนจะไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาตินะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในที่ที่ห้ามพลาดของจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ครับ

วันนี้พิเศษค่ะ เพราะก่อนจะไปพบกับเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดเชียงใหม่ เล่าเส้นเป็นเรื่องขอพาคุณผู้ชมไปแอวสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ ที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจและไม่ควรพลาดบ้าง ต่วยไอ้น็อตไปเลยเจ้า
สวัสดีครับพี่ดาวครับสวัสดีครับพี่ดาวเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับผมค่ะใช่ค่ะก่อนเลยถามถึงวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ขึ้นมาครับค่ะที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตแ
ประชาชนแล้วก็เยาวชนด้วยค่ะ อืมที่แห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรให้เราได้เยี่ยมชมบ้างครับ ค่ะที่นี่เราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับพืชการใช้ประโยชน์จากพืชนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีโซนเปิดใหม่นะคะจะเป็นภาพถ่ายสามมิติด้วยค่ะ ครับผม ครับผมภาพถ่ายสามมิติ

ที่ได้รวบรวมพันไม้นานาชนิดมาให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงามและได้ความรู้ควบคู่ไปด้วยนั่นเองค่ะไฮไลท์ของที่นี่จะมีเรือนกล้วยไม้ที่รวบรวมกล้วยไม้หลากชนิดเอาไว้หากใครได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้สัมผัสกลิ่นหอมของกล้วยไม้สกุลช้างอบ
วนไปทั่วทั้งโรงเรือนเลยแหละค่ะ ย้ายมาที่เรือนป่าดิบชื้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ที่นี่จะถูกตกแต่งไว้อย่าง
สวยงามเต็มไปด้วยพันไม้น้อยใหญ่แถมยังมีทั้งน้ำตก
ถ้ำและลำทานให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะถ้าใครมาเยี่ยมชมที่นี่ในหน้าฝน
แล้วมีอะไร ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะที่เรือนพืชทนแรง
เราจะพบกับกระบองเพชรค่ะ อ๋อกระบองเพชรเขากำลังฮิตปลูกกันด้วยตอนนี้
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยแล้วก็อีกอย่างคือมีกระบองเพชรสวยแปลกให้ชมด้วยค่ะ
อ่าน่าสนใจนะครับอีกที่หนึ่งเห็นว่าได้เพิ่งเปิดใหม่เลย
ทำเสร็จกันเลย อีกที่หนึ่งตรงนี้นะคะเพิ่งเปิดไปตอนเดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ
เราเรียกว่า Canopy Walk นะคะ หรือว่าทางเดินชมธรรมชาติเหนือเรือนยอดไม้ค่ะ ค่ะ ครับผม
เป็นการเดินระดับสูงอย่างนี้เหรอ ใช่อันนี้สูงประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรนะคะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรแล้วก็เป็นทางเดินประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
เพื่อชื่นชมธรรมชาติรอบรอบ เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามเห็นเรือนยอดไม้นะคะ
โดยปกติเราจะต้องแหงนมองต้นไม้ แต่อันเนี้ย คราวนี้เรา
เราเดินระดับยอดไม้เลยค่ะ อ่าน่าสนใจแล้วอะมีสามที่หลักๆนะครับ
วันนี้เราจะไปดูกันนะครับแต่นอกนั้นก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย
ที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ใช่ไหมครับผม อะงั้นเราเริ่มต้นกันที่ไหนก่อนดี ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมที่เรือนพืชทนแล้งกันเลยค่ะ
ชมกระบองเพชรกันเลย ได้เลยไป
ส่วนเรือนกระจกยอดฮิตที่ชาวฮิปสเตอร์นิยมไปโพสท่าถ่ายรูปเก๋ๆกันนั่นก็คือ

ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ เรือนพืชทนแรงนะครับผม เรือนพืชทนแรงค่ะ
ก็ที่เรารู้จักกันนี้ก็พวกกระบองเพชรพวกนี้แหละใช่ไหม นี่นะฮะโอ้โหดูออกดอกสวยงามเลย ค่ะ
ใช่จะมีหลายชนิดนะคะ มีหลายสีนะคะที่ดูนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีขนสีขาวๆนะคะ
อันนี้เป็นขนอันนี้อันนี้ไม่ตำมือใช่ไหม ใช่แต่เขาจะมีหนามเล็กเล็กด้านใน
คือพวกกลุ่มกระบองเพชรนี่นะคะ คือเขาจะเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนามช่วยลดการคายน้ำตรงนี้ค่ะ
แล้วทำไงให้มันออกดอกอะ ตัวนี้ ที่บ้านเลี้ยงไม่เคยออกดอกเลย คือเขาก็จะต้องได้รับน้ำน้อยน้อยแล้วโดนแดดจัด
จัด อ๋อ ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคเลยในการปลูกเลี้ยงกระบองเพชร ในนี้มีกระบองเพชรแบบหายากๆนะ มีค่ะ
นำเข้าจากต่างประเทศอะ อะไรบ้างเอ่ย มีค่ะหลายชนิดเลยค่ะ ก็จะมีในกลุ่มของถังทองนะคะ
ก็จะเป็นแบบลูกโตเลย อะไปดูไอ้ที่หายากยากเรียกว่านะ ถังทอง ถังทอง
ไปเป็นยังไงโหนี่สวยจังเลยออกดอกมาเร่งเลย
เอาล่ะตรงนี้เรามาอยู่ในท่ามกลางกระบองเพชรที่มีชื่อว่า
ถังทองค่ะ ใช่แต่มีอีกชื่อนึงค่ะเด็ดมากชื่อว่า อ๋อนี่เหรอถังทอง
เก้าอี้แม่ยายค่ะ คือเขาว่ารูปร่างจะคล้ายๆถังหรือ เก้าอี้นะคะ ทำไมเออทำไมอะ ครับ
แล้วก็ลูกเขยคงรักแม่ยายมากค่ะเขาก็เลยเนี่ยค่ะเอาให้แม่ยายไปเลยค่ะ
ให้แม่ยายไปนั่ง เก้าอี้หนาวให้แม่ยายนั่งนะคะ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกโตๆนะคะที่สามารถออกดอกได้เนี่ย
อายุประมาณสี่สิบปีขึ้นไปค่ะ อ๋อนั้นสี่สิบปีขึ้นไปเลยเหรอ
นี่จะมากกว่านี้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีเลย
โอ้โหกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนอะ

นอกจากตรงนี้นะฮะยังมีที่ไหนที่น่าสนใจอีกในสวนพฤกษาแห่งนี้ครับ

โอ้โหที่บอกว่าเพิ่งเปิดเมื่อเดือนธันวาคมนี้

ต้องไปนะสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ที่อยู่มีอยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผม

ที่นี่เขาก็เปิดให้เข้าชมทุกวันไม่มีวันหยุด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลยล่ะค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมที่นี่ ก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ตั้งไว้ด้วยนะคะ
เพื่อที่เราจะได้เที่ยวอย่างสนุกสนานและปลอดภัยอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์แห่งนี้นะครับยังมีสถานที่อีกสวยงามให้คุณมาค้นหานะครับผม
ถ้ามาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับเราทำตามสัญญาครับ
มี สาม ร้านเส้นนานาชาติในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นแต่ละเส้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
โถเจอสะพานสูง ยี่สิบ เมตรเข้าไปถึงกับเดินไม่เป็นเลยเหรอคะคุณน็อต
อย่างนั้นขอพักเบรกให้คุณน็อตเขาหายใจหายคอให้หายกลัวความสูงกันซะก่อน
เดี๋ยวกลับมาออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดเชียงใหม่พร้อมๆกันในช่วงหน้าค่ะ